สวัสดีครับยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับสถานการณ์พายุเบบินคาถึงแม้ว่าตอนนี้จะสลายตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าผลพวงของพายุลูกนี้ยังส่งผลทำให้หลายจุดในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ตอนบนยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
บางจุดตกวันนี้เป็นวันที่สามติดต่อกันแล้วนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากที่พายุลูกนี้สลายไปแล้ว
ยังคงต้องจับตากันต่อไปนะครับ
เพราะว่ายังคงมีโอกาสที่จะทำให้หลายจุดหลายพื้นที่ทั่วไทยต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาสถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาครับในประเทศไทย

นี่คือกลุ่มก้อนเมฆที่เกิดจากพายุนั่นเอง
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการเคลื่อนที่เป็นอย่างไร

พายุลูกนี้เอาฝนจากบริเวณอ่าวตังเกีย
เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งเมื่อวานนี้ที่เวียดนามนะครับ

แล้วก็เข้าสู่เมืองไทยของเรานะครับ
บริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกก็คือแถวน่าน

ถือว่าเป็นตัวการสำคัญครับ
ที่ทำให้พายุลูกนี้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับ
กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ

แดงกระจายหายไปกลายเป็นสีเหลืองสักส่วนใหญ่
แต่ว่าการที่สลายตัวแบบนี้เนี่ยนะครับ

ก็จะมีการกระจายตัวต่อเนื่องไปในพื้นที่อื่นด้วย
นี่คือการคาดการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในวันนี้เนี่ยนะครับ

มีการกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งที่ติดกับลาว
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างมากยิ่งขึ้น

จะสังเกตว่ามีเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนเท่านั้นนะครับ

นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามาจนถึงตอนนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

จะเริ่มเข้ามากระจายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ
จากการอ่อนกำลังของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยนะครับ

กระแสลมที่จะเข้ามาปะทะในบริเวณพื้นที่ตามแนวชายฝั่ง
ตามแนวพื้นที่ที่อยู่ติดกับทะเล

หลังจากวันนี้เป็นต้นไปฝนที่ก่อตัวจากพายุ

ส่วนสถานการณ์คลื่นนั้นก็คาดการณ์ว่าจะอ่อนกำลังลงนะครับ

ประมาณวันถึงสองวันในช่วงวันที่ สิบแปด สิบเก้า เนี่ยนะครับ

คลื่นในบริเวณฝั่งอันดามันสีชมพูจะหายไปเล็กน้อยนะครับ

มีหลายจุดเลยทีเดียวที่ต้องระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติภาคเหนือ
ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดแม่ห้องศรสุโขทัยเชียงใหม่แล้วก็ตากนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกจันทบุรีจังหวัดตราด
สองพื้นที่นี้เป็นจุดที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ
ขออภัยนะครับฝั่งอันดามันชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่แล้วก็ประจวบคิริขัน
พื้นที่เหล่านี้เองเป็นแนวปะทะของกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่แรงตลอดมานะครับ

ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ